อาจจะเป็นข่าวดีของแฟนผีหลายๆคนนะคะเมื่อสื่อหลายๆสำนักของอังกฤษค่ะ
นี่เลยค่ะสื่อหลายๆสำนักในอังกฤษนะคะออกมารายงานตรงกันหมดเลยค่ะว่า
โดยตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เป็นที่ทราบกันนะคะว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับการปลดหลุยฟันกาวออกจากตำแหน่ง